มาดูอีกหนึ่งเหตุค่ะหนุ่มนครพนม
ดื่มสุราเสพยาเสพติดจนหลอน
คิดว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไปแอบเป็นชู้กับภรรยาของตัวเอง
ก็เลยก่อเหตุทำร้ายร่างกายจนกระทั่งเพื่อนบ้านเสียชีวิตเลยค่ะ
พันธบทเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ผู้กำกับการสภบ้านกลาง
พูดถึงความคืบหน้าของคดีทำร้ายร่างกายนายคงศักดิ์ศรีจันทร์หรือต้อมอายุ สามสิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะ
เหตุเกิดที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าทับหนึ่งบ้านขามเท่าหมู่สาม
ตำบลขามเท่าอำเภอเมืองนครพนม
ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุก็พบผู้ตายอยู่ในสภาพนอนจมกองเลือด
มีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมบริเวณต้นคอ
และถูกทุบด้วยขวดเบียร์ที่ศีรษะเป็นแผลชะกันค่ะ
ส่วนคนร้ายก็คือนายนรุษรมราศีหรือเต๋าอายุยี่สิบห้าปี
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
นั่งอยู่นั่นเพราะว่ามึนเมาขาดสติพูดจาไม่รู้เรื่องไปไหนไม่ได้อะค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนที่โรงพัก
ตรวจสอบร่างกายแล้วปรากฏว่ามีสารเสพติดยาบ้าในปัสสาวะ
พอปล่อยให้หายเมาให้สางเมานายนรุษก็ให้การรับสารภาพ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าและเสพยาบ้าจนเมาขาดสติ
แล้วก็ทะเลาะทำร้ายร่างกายภรรยาด้วยค่ะ
ภรรยาบอกอดรนทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปขอร้องให้นายคงศักดิ์
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านมาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่บ้านญาตินะคะ
หลังจากที่ผู้ตายกลับมาถึงบ้านไปส่งเสร็จสับเรียบร้อย
นายนรุษผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ตามไปพูดคุยแล้วก็เข้าใจว่าทั้งสองนั้นมีสัมพันธ์ชู้สาวกัน
ก็เลยใช้มีดจ้วงแทงที่ต้นคอใช้ขวดเบียร์ทุบศีรษะจนนายคงศักดิ์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
แล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ